แข่งรถความเร็วเขามาเมืองไทยแล้วเขาตกใจต้องถ่ายคลิปไว้
ว่าคนไทยเนี่ยขับรถสุดยอดมากล่าสุดมีคลิปนึง
แต่คราวนี้คนไทยถ่ายเองนะคะถนนสองเลนแล้วไงอะ
ก็ฉันจะเปิดเลนที่สามคุณผู้ชมไปดู
ถนนสองเลนครับสองเลนไม่ได้สามเลน
ไปสอบใบขับขี่ประเทศไหนมานี่ประเทศไทย
ถนนสองเลนครับไม่ได้สามเลน คุณปิดทั้งซอยเลย
ไม่เอารถขวางกันเลยอะ ฮะ ขับรถกันอย่างนี้เหรอ
ถนนมันแค่สองเลน เปิดมาอะไรกันสามเลนเนี่ย
คือฟังจากน้ำเสียงคือรู้ได้เลยว่าแบบเคือง
เนี่ยคุณผู้ชมลองดูคือถนนมันแค่สองเลน
อันนี้คือถนนศรีเวียงนะย่านสุรวงศ์
ฝนตกด้วย รถก็ติด
คือเขาบอกว่ามอเตอร์ไซค์แม้แต่มอเตอร์ไซค์ยังไปไม่ได้
แล้วมีคนที่เขาเดินบนทางเท้าเขาก็บอกเอ๊ะรถติดจังมันมีอะไรหรือเปล่า
หรือว่ามีรถจอดขนาดเขาเดินเขายังต้องเดินแบบเบี่ยงเลย

สรุปคือไม่ได้มีรถจอดแต่ว่ารถเปิดเลนใหม่นะคะ
ถนนสองเลนเปิดเลนที่สามมารถติดทั้งซอยติดยาวไปหมด
ประเด็นอยู่ตรงที่ว่าฝนมันตก
คนขี่มอเตอร์ไซค์ก็ไปไม่ได้เขาก็ต้องตากฝนอยู่ตรงนั้น

เขาบอกว่านะนั่งเล่นมือถือตากแอร์สบายใจเฉิบเขาว่าอย่างนั้นนะคะ
นี่เป็นคลิปของหนุ่มขี่บิ๊กไบท์ที่ชื่อว่านายสมศักดิ์ศรีสันค่ะ
เขาโพสต์เอาไว้ในเฟซบุ๊คที่ชื่อว่าไมค์เวอร์ซิสนะคะ
เขาก็บ่นแหละว่าโอ้โห ฝนก็ตกรถก็ติด

รถคันอื่นรถมอเตอร์ไซค์อะไรก็ไปไหนไม่ได้เลย
ผู้สื่อข่าวเราก็โทรไปพูดคุยกับ คุณสมศักดิ์คนนี้นะคะ

ต้องผ่านถนนเส้นนี้เป็นถนนสองเลน
แต่รถยนต์มาเปิดเลนพิเศษแบบนี้
มันก็เลยปิดช่องการจราจรอีกเลนนึง
มันเป็นเลนสวนอย่างถาวรเลย
คนก็เดินไม่ได้มอเตอร์ไซค์ก็ไปไหนไม่ได้นะคะ
แล้วก็อย่างที่บอกที่เขาเคืองสุดก็คือเฮ้ยฝนมันตกคุณอยู่ในรถคุณไม่โดนฝน
แต่คนอื่นที่เขาติดแล้วไปไม่ได้เขาต้องตากฝนอะไรอย่างนี้
ชาวเน็ตก็เข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเยอะค่ะบอกแม่ที่นี่ประเทศไทยเนอะ
ก็ตำหนิคนขับแล้วค่ะว่าทำไมไม่รู้จักกฎระเบียบสังคมเลย
ขับรถแบบนี้มันเป็นภาระคนอื่นคนอื่นเขาเดือดร้อน
ก็หลายคนเรียกร้องหาคุณตำรวจนะคะว่า
พี่ตำรวจอยู่ที่ไหนคะเอาจริงเอาจังกว่านี้ได้ไหม
ถ้าจริงจังจับจริงปรับจริง
มันก็ไม่น่าจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้บ่อย
เป็นกรมโยธากันหมดเลยเนาะตัด รู้
เปิดเก่ง ตัดถนนใหม่
เพชรชบุรีตัดใหม่ก็มีแล้วเดี๋ยวนี้เป็นถนนอะไรนะ ศรีเวียง
สีเวียงตัดใหม่ ค่ะอ้าว ตัดเองด้วยจ้ะ